คุณผู้ชมครับที่ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน

และพรุ่งนี้ก็จะมีการทำพิธีขอขมาเจ้าแม่นางนอนด้วย
ก็เท่ากับสามวันที่จะจัดกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง
วรรณอุทยานแห่งนี้นะครับ
เพราะฉะนั้นเราพาคุณผู้ชมไปดูกันหน่อยนะคะ
นอกจากจะทำเรื่องของขมามพรุ่งนี้แล้ว

ติดตามบรรยากาศล่าสุดได้จากคุณพลอยสจิฤทธิสิน
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดมาจากพื้นที่

หรือกิจกรรมฟื้นฟูค่ะแล้วก็พัฒนาถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนนะคะ
ซึ่งในวันนี้ก็แน่นอนค่ะว่าก็ได้มีจิตอาสานะคะจำนวนมากค่ะ
เดินทางมานะคะที่บริเวณถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนแห่งนี้
เพื่อที่จะฟื้นฟูนะคะให้กลับสู่ธรรมชาติเช่นเดิมค่ะ
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะคะด้านหลังของดิฉันค่ะ
ก็จะมีจิตอาสานะคะทั้งจิตอาสาในรูปแบบของประชาชนนะคะ
รวมถึงจิตอาสาในรูปแบบของหน่วยงานราชการนะคะ
มาร่วมกันนะคะเพื่อที่จะปรับปรุงภูมิทัศน์นะคะ
บริเวณถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนแห่งนี้ค่ะซึ่งจากสภาพนะคะ
บริเวณนี้นะคะเคยเป็นจุดนะคะที่ใช้พักสำหรับสื่อมวลชนนะคะ
รวมถึงบริเวณนี้นั้นนะคะเคยเป็นจุดที่เจ้าหน้าที่นั้นใช้ปฏิบัติงานค่ะ
และขณะนี้นะคะเจ้าหน้าที่กับจิตอาสาก็กำลังร่วมมือนะคะ
ร่วมใจกันเพื่อที่จะปรับปรุงภูมิทัศน์ที่บริเวณนี้ให้เป็นกลับคืนสู่ธรรมชาติมากขึ้นค่ะ
ขณะที่บริเวณหน้าถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนนะคะขณะนี้ค่ะ
ก็ยังคงถูกปิดนะคะห้ามให้สื่อมวลชนแล้วก็ผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าไปยังด้านในค่ะ
เนื่องจากเจ้าหน้าที่นะคะเกรงว่าจะได้รับอันตรายนะคะ
เพราะว่ามีกระแสน้ำนะคะพัดลงมานะคะแล้วก็น้ำท่วมนะคะ
กว่าสี่สิบเซนติเมตรค่ะตอนนี้โดยในวันนี้นะคะ
เจ้าหน้าที่ค่ะก็บอกว่าจะเหลือพื้นที่ให้ทำความสะอาดนั้นจำนวนสี่จุดด้วยกันนะคะ
จากห้าจุดเมื่อวานนี้ค่ะโดยจุดที่หนึ่งนะคะ
จะเป็นบริเวณถ้ำหลวงค่ะจะมีการปรับภูมิทัศน์นะคะ
เก็บขยะค่ะ รวมระยะทางประมาณสองกิโลเมตรนะคะ
โดยจะใช้เจ้าหน้าที่ประมาณสองร้อยห้าสิบคนค่ะ ส่วนที่สองนะคะ
บริเวณขุนน้ำนางนอนค่ะก็จะมีการทำความสะอาดนะคะ
ปรับปรุงภูมิทัศน์แล้วก็เก็บขยะเช่นเดียวกันค่ะส่วนที่สามนะคะ
บริเวณรอบอบตโป่งผาค่ะโซนที่สี่นะคะ
ก็คือบริเวณผาหมีโดยในวันนี้นะคะโซนที่เป็นกิวคอนางนั้นนะคะ
ได้ทำความสะอาดสำเร็จไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะลองไปคุย
พูดคุยนะคะกับเจ้าหน้าที่นะคะที่กำลังปฏิบัติงานอยู่ที่บริเวณนี้นะคะ
สั้นๆเพื่อที่จะไม่ให้รบกวนค่ะสวัสดีค่ะอันนี้มาจากหน่วยงานไหนคะ
ที่สิบห้าเชียงรายครับ อืมวันนี้ทำไมถึงตั้งใจมาเป็นจิตอาสาทำบุญ อ่าพวกผม
ก็เลย ช่วงนี้ก็มาเป็นจิตอาสาช่วยเขาพัฒนาอีกรอบหนึ่งครับ
อืมอันนี้เรากำลังทำอะไรอยู่คะพี่ เอ่อ

คือช่วงเมื่อก่อนฝนมันตกพื้นดินแถวนี้มันแฉะครับ
ก็เลยเอาหินคลุกหินอะไรมาโรยให้มันแน่น
เพราะว่าพรุ่งนี้เขาจะมีงานเกี่ยวกับทำบุญอะไรกันครับ
อืมค่ะสุดท้ายอยากให้พี่ช่วยให้กำลังใจน้องๆแล้ว
ก็เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่หน่อยค่ะ
ขอให้ทั้งจิตอาสาและก็เจ้าหน้าที่ทุกท่านสู้เพื่อ ชาวเชียงรายของเราครับ
ขอบคุณมากนะคะ
และนี่นะคะก็คือความรู้สึกของจิตอาสานะคะที่ได้มาทำความสะอาดที่บริเวณถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนแห่งนี้ค่ะ
โดยในวันนี้นะคะเจ้าหน้าที่ก็คาดว่าในช่วงเที่ยงนะคะก็จะปฏิบัติภารกิจ
นะคะในการฟื้นฟูพัฒนานะคะถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนได้สำเร็จนะคะตามกิจกรรมที่ได้จัดไว้ค่ะ
โดยในวันพรุ่งนี้นะคะเจ้าหน้าที่ก็จะมีการจัดบวงสวงนะคะในเวลาเก้าโมงเก้านาที
ซึ่งเป็นเวลาที่เอาเลิกเอาใช้นะคะ
นอกจากนี้ค่ะก็จะมีการส่งวิญญาณนะคะจ่าแซมค่ะวีรบุรุษถ้ำหลวงนะคะ
พร้อมกับมีการ ส่งขวัญกำลังใจ
ให้กับเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานที่บริเวณถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนแห่งนี้

รายงานจากบริเวณหน้าถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนค่ะ
ขอบคุณนะครับส่วนถ้ำหลวงนี้ก็ยังปิดโดยไม่มีกำหนดอยู่นะ
คือเริ่มปิดตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมา
ธิบดีกรมอุทยานบอกว่ารอให้ผ่านช่วงฤดูฝนไปก่อน
แล้วก็ตอนนี้ต้องเข้าไปเก็บของข้างในที่มีอุปกรณ์แช่น้ำอยู่เยอะเลย
เฉพาะบอกว่าสายไฟนี่จะต้องเก็บให้เรียบร้อย
เพราะว่าภายในนี่คือมีน้ำและถ้ามีน้ำ
ใช่ค่ะแล้วถ้ามีคนไปเที่ยวอาจจะถูกไฟฟ้าช็อต
ใช่ครับรอให้เคลียร์ให้เสร็จสิ้นก่อนนะครับ